เดี๋ยวจะย้อนลำลึกไปถึงข่าวข่าวหนึ่งแล้วกัน
ที่เป็นข่าวโด่งดังมาในสัปดาห์ก่อน

ยังจำได้ไหม
จำได้ไม่เคยลืมเลือน
เคยเตือนตัวเองเอาไว้ อะไรของคุณเนี่ย กี่เพลงรวมกัน เอ้าข่าวอะไร รวมรวมกัน อะไร

ติดป้ายประกาศหาคู่ไว้ที่หน้าบ้านโอ้โหแล้วก็มีข่าวออกมาในโซเชียลว่า
ตอนนี้หาได้แล้ว ของ ใช่ มีรูปถ่ายออกมา อ๋อที่มีรูปถ่าย จับมงจับมือกัน
สุดท้ายผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะอยู่หน้าริมรั้วแล้วก็ถามเลยว่า
ได้คู่จริงหรือเปล่า ไม่จริงขอปฏิเสธตรงนี้เลยนะ จริงไหมอะคะ
ว่าข่าวที่หลุดลอดเล็ดออกไปทางโซเชียลนั้นมันข่าวลือข่าวลวง
ไม่จริงตอนนี้นะครับนางสมปองชมพูประเภท
แม่ม่ายวัยหกสิบห้าปีชาวจังหวัดอุบลราชธานี
เจ้าของป้ายประกาศหาเพื่อนชายเนี่ยแหละครับชี้แจงเลยว่า
ที่เป็นข่าวออกมายังไม่เป็นความจริงนะที่แชร์ออกไป

คนที่มาถ่ายรูปแล้วก็ไปขึ้นเป็นข่าวเนี่ย
เธอไม่รู้จักแล้วก็ไม่ได้คุยด้วย
เอาไปลองฟังเสียงยืนยันครับ เป็นจดหมายด่วนเลย เขามาขอถ่ายรูปเฉยๆใครจะหอบความรัก
วันเดียวว่าใช่แล้วไม่ใช่หรอกต้องเรียนรู้กันอีก
จะเหมาว่าป้าเขาได้แล้ว
บางคนก็เขียนในเฟซบุ๊กบอกว่า
ดีใจกับป้านะนะอะไรอย่างนี้

ใครเอาไปรักคนเร็วแบบนั้นบ้าสิ

บางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่อง

ถ้าป้าอยากอวดอยู่แล้วถ้าได้ของดี
แต่ป้าจะไม่คว้าเอาของไม่ดี

ถ้าได้แล้วนะได้ของดีเนี่ย

แน่นอน เดี๋ยวรอฟังจากป้า
เขาเป็นทางการแต่ว่ารูปที่เผยแพร่ออกไป
มีการพูดถึงว่าคุณป้าเนี่ยเจอเนื้อคู่แล้วนะ

แต่ว่าปลอมคุณป้าบอกว่ามาขอถ่ายรูป

อยู่ไหม ก็ทำให้ รู้จักไงต่อจากนี้ก็อย่างที่บอกแหละคุณป้าก็จะได้ไม่เหงา หัวก็ได้ไม่แห้ง

ว่าคุณป้าสมปองเนี่ยนะเขาจะคบใครเขาต้องดู
ใช่ศึกษานะ ศึกษาดูใจนะไม่ใช่มาวันสองวันแล้วจะมาตัดสินใจคบกัน

เป็นไปไม่ได้วันเดียวจะมารักกันได้ไงคุณป้าบอก
ใครที่นำรูปของคุณป้าไปลงหรือมาถ่ายป้ายแล้วก็ไปทรงไปแซว
อย่าไปทำนะครับให้เกียรติคุณป้าเขาหน่อย

ก็นี่แหละเป็นกำลังใจให้คุณป้านะ
เดี๋ยววันไหนคุณป้าเปิดตัวแล้วเดี๋ยวเรารู้กันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ